ม้วนเดียวจบเลยค่ะว่าตกลงห้าข้อหานี้คือพอแล้วครอบคลุมแล้วสำหรับคดีนี้
หรือว่าแม่เด็กคนนี้อาจจะโดนมากกว่านี้คะ

แล้วคนแรกล่ะน้องคนแรกล่ะ

คือการที่เด็กเสียชีวิตกับเด็กป่วยนี่จะได้ข้อหาไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ตอนนี้น้องคนที่สองเสียหรือยังเสียแล้ว
ยังค่ะยังค่ะเป็นลูกคนแรกลูกคนโตที่เสียค่ะ
ลูกคนโตเสียลูกคนโตที่เสียเนี่ยตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาเลยนะ
ตั้งเฉพาะข้อหาคนที่สองจึงเห็นว่ามีข้อหาพยายามฆ่า
ที่ผมนั่งดูเนี่ยมันน่าจะเป็นข้อหาสำหรับคนที่ยังไม่เสียชีวิต
นะครับส่วนคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมันก็คงกลายเป็นข้อหาฆ่า
เพราะเขาตั้งข้อหารับไว้เหมือนค้ามนุษย์ละหนึ่ง
สองพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองนะครับแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นจนถึงเหตุแก่ความตาย
ไอ้สองข้อหาเนี้ยข้อหาทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุถึงแก่ความตายเนี่ย
กับพยายามฆ่าเนี่ยมันมันมันยังสับสนกันอยู่นิด
ทีนี้จากข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ชัดแล้วล่ะว่า
เด็กสองคนนี้ไม่น่าจะใช่ลูกของแม่ปุ๊กเขานะครับในการรับเด็กมาเนี่ย
ทีนี้คุณหมอยืนยันแล้วว่าเป็นการเป็นการวางยานะครับ

แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีข้อหาอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีหลายคดีเหลือเกินที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มีเรื่องอะไรนะที่ติดตามอยู่มีเรื่องขายเครื่องวัดอุณหภูมิมีอีก
ต้องแยกกันทีละตอนทีละตอนนะ
ข้อหานี้มันเป็นข้อหาเฉพาะตัว
เช่นการหลอกลวงน้องป่วยครั้งหนึ่งแล้วขอบริจาคครั้งหนึ่งนี้มันก็เรื่องหนึ่งนะ
พอป่วยอีกครั้งขออีกครั้งมันก็หลายกรรม

การ กระทำความผิดหลายกรรมต่างกันอาจารย์คะ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติอันนี้เป็นกลุ่มข้อหาของลูก
คนที่สองเนี่ยลูกคนแรกเนี่ย
คือจะเป็นชุดเดียวกันแล้วบวกข้อหาไปอีกหรือว่าจะประมาณกันคะ

ข้อหา คือถ้าชุดที่สองบวกถ้าชุดที่สองเสร็จแล้วเนี่ย

ปัญหาก็คือมันเป็นปัญหาการดำเนินคดีอย่างนี้
น้องคนแรกที่เสียชีวิตเนี่ยเสียเพราะอะไร

แต่ผมว่าถ้าตั้งข้อหาแค่เฉพาะคนที่สองเนี่ย
ก็แทบจะเอาตัวไม่รอดนะนะ
อาจารย์ข้อหาที่ที่แรงเนี่ยนะคะ
ข้อหาที่แรงที่สุดจะต้องไปอยู่เด็กที่เสียชีวิตถูกไหมคะ
ใช่ครับ การทำให้คนเสียชีวิตเนี่ยโดนอย่างตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเน
มันก็ประหารชีวิตโทษสูงสุดถ้าเป็นทำร้ายไม่เห็นผู้อื่น
ถึงแก่ความตายก็ยี่สิบปีสิบห้าปีถึงยี่สิบปีนะครับ
คือถ้าทำร้ายหมายความว่าไม่มีเจตนาฆ่าแต่ดู เรื่องนี้แล้วเนี่ยมันต้องเล็งเห็นผลแล้วนะ ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะคนแรกตายโดยอ้างว่าเป็นโรคแบบนี้ แล้วคนที่สองก็บอกว่าเป็นโรคแบบนี้อีก
และที่สำคัญคือเด็กสองคนเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าคนละพ่อคนละแม่นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของพันธุกรรมไม่ได้เป็นเรื่องที่ติดพร้อมกัน
มันจะต้องผมเชื่อว่าน่าจะมีการทำอะไรให้เกิดเหตุขึ้นนะครับ
แล้วทีนี้ พอครั้งที่สองเกิดขึ้นมันก็โยงไปถึงครั้งที่หนึ่ง
แต่ว่าอย่างว่าในครั้งที่หนึ่งเราไม่เราไม่แน่ใจว่าจะชนะสูตรพลิกศพกันขนาดไหน
ค่ะ อาจารย์ขอคำถามสุดท้ายค่ะ
คือเท่ากับว่าสมมุตินะคะว่าถ้าข้อที่จริงเป็นไปตามนี้ทั้งหมดนะคะ
แล้ว ข้อกล่าวหาที่รุนแรงที่สุดที่จะครอบทำให้ทั้งเด็กทั้งสองคนอยู่ภายภายใต้การดำเนินคดีกับแม่เขาเหมือนกันเนี่ย
ต้องไปอยู่คดีของคนแรกถูกไหมอาจารย์
มันก็อยู่คนแรกด้วยคนที่สองด้วย
หยิบหยิบคนไหนขึ้นมาถ้ามันเหมือนเหมือนกันหยิบคนไหนขึ้นมามันก็โทษเหมือนกันนะครับ อ๋อ
เนี่ยเฉพาะคนที่สองเนี่ยโพสต์กี่ครั้งคนแรกโพสต์กี่ครั้งก็หลายกรรมแล้วนะครับ
แล้วหลอกลวงเขาเยอะแยะมันเป็นการช่อกงประชาชนด้วยนะ
มันพ่วงกันอีกหลายคดีค่อนข้างซับซ้อนพอสมควร
ค่ะแต่แต่อันนี้คือแค่เรื่องของการสู้ทางกฎหมายแต่ว่าเรื่องข้อเท็จจริงน่าจะจบแล้วเพราะว่ากองปราบก็แถลงแล้วเนาะอาจารย์ขา

อาจารย์ค่ะกล้องปิดพอดีแล้วก็เวลาเราหมดพอดีแหมเหมือนอาจารย์รู้เวลาเลย ครับ

คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ปรเมศด้วยนะคะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ